อยู่ข้างเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
อาจารย์พอพาทินีหรือว่าคุณหมอกุ๊กไก่

วันนี้เช็ครวงของเหล่าบรรดาปีนักศัตริย์ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
ปีนักศัตริย์ปีไหนที่ดวงมาฟ้าเกิด

ก็คือคนที่เกิดปีเถาะ ดวงดีมากเลย อา
ปีที่ผ่านมาคนที่เกิดปีถอดต้องเจอกับอุปสรรคมากมายครับ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็เรื่องของความรัก

เพราะปีที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็นปีชงคนเกิดปีเถาะนะ

เออก็คือเหมือนว่าความโชคดีเข้ามา
ความโชคร้ายเริ่มสลายหายไป
ดวงดีมากทั้งเรื่องการงานการเงินและเรื่องของความรัก
แต่ว่าเรื่องที่เด่นมากที่สุดก็คือเรื่องของการงาน

ที่มีเกณฑ์แบบมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์
มีแบ็คดีมีแบบว่ามีคนคอยช่วยเหลือนะคะ

ฟังแล้วเนี่ยคนที่เกิดปีเถาะหรือว่าปีกระต่ายนะครับ

หลังจากตรุษจีนไปจะต้องดวงดีแห่งแน่

มาพูดถึงเรื่องของปีชงบ้างดีกว่า

มันน่าจะมีอยู่หลายปีอยู่เหมือนกัน

ตรงอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์จริงตามหลักวิชามันไม่มีนะ

คือบางคนก็บอกว่าอาจจะชงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์บ้าง

ทั้งนี้ทั้งนั้นปีที่ชงเยอะที่สุดสำหรับปีนี้คือ

จริงปีชงไม่ได้ว่าเป็นปีที่ไม่ดีนะ

ถ้าดีก็แบบดีแรงก็คืออาจจะรวยไปเลย

ปีนี้เป็นยังไงฮะจะดีแรงหรือว่าร้ายแรงครับ
โอ้มันก็แบบว่าคือคือต้องระวัง
เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันแรงมันจะอาจไปทางไหนทางหนึ่งเลย

แต่ถ้าสมมติร้ายเนี่ยก็อาจจะแบบทำอะไรติดติดขัดขัด

หรือว่าแบบว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ค่ะ

ปัญหาเรื่องสุขภาพอาจจะมีอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้คนที่เกิดในปีคักหรือว่าปีจอ
เห็นบอกว่าปีนี้ก็อาจจะชงอยู่เหมือนกัน

เขาเรียกว่าเป็นปีที่ได้รับผลกระทบ
อาจจะแบบไม่ได้เรียกว่าเป็นปีเป็นปีชง

ปีขักหมายถึงว่าเป็นปีที่ตรงกับปีนักศัตริย์นั้น

ก็คือปีขักเนี่ยหมายถึงว่าเป็นปีที่ละเมิดไทยสวยเอี๊ยะ

แต่หมายถึงว่าเป็นปีที่ชีวิตต้องเจอกับทางเลือก ทางแยก ครับ

เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ควรจะวางแผนชีวิตให้ดี

ทำอะไรก็ปรึกษาครอบครัวก่อนอะไรอย่างนี้

เพราะว่าเป็นปีที่เหมือนกับเจอทางแยกว่าซ้ายดีหรือก็ขวาดี
เพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจต้องคิดดีว่างั้นเถอะ

ปีฉลูเนี่ยก็คือเขาเรียกว่าเป็นปีเฮ้ง

ปีเฮ้งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีที่น่ากลัวนิดนึง

ก็คือเหมือนเขาเรียกว่าโดนใส่ร้ายใส่ความ

ปีเฮ้งคล้ายกับปีเจ๊งหรือเปล่าฮะ

โดนใส่ความอาจจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาให้
รังกวานหัวจิตหัวใจอยู่บ้าง

แต่ว่าใครที่เกิดปีมาแม่
เห็นว่าจะต้องระวังด้วยเรื่องอุบัติเหตุเหรอคะ

เพราะว่าเหมือนกับมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ

บางทีแบบว่าขับรถอยู่ดีรถไหลไปชนคันหน้าอย่างนี้

ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มีเคล็ดลับการแก้ชงอยู่เหมือนกัน
อย่างที่หมอไก่บอกไปว่าใครที่เกิดปีมโรง
อันนี้ชงเต็มควรจะต้องฟังเอาไว้

นะคะแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบต่างเนี่ยก็คือ

ซึ่งเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์สามอย่าง

นี่กระดาษเงินกระดาษทองแบบโบราณเลยนะ

ใช่ค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมี สิบสาม แผ่น

เพราะปีนี้เขาเรียกมีสิบสามเดือน

แต่ว่าเป็นถ้าเดือนทางอะไรนะ
จันทรคติ จะมีสิบสามเดือน

อ๋ อ ใช่ค่ะ นี่ก็คือกระดาษเงินกระดาษทอง

แล้วก็มีเทียบแดงทำการแจกเทียบแดง

เทพแดงนี่ก็คือใบฝากดวง

คนที่เกิดมันจะมีแค่เขียนชื่ออยู่

วางผิดเดี๋ยวนี่ผมอ่านผิด

มันจะมีชื่ออยู่ด้านล่างให้เขียนชื่อไว้ใช่ไหม

ก็คือเขียนพวกอายุวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้

อายุวันเดือนปีเกิดเวลา
แล้วก็จะมีข้อความเหมือนขอพรด้วย

ทูบเนี่ยเราเตรียมมาเป็นทูบใหม่

ซื้อใหม่หรือไม่ก็เอาทูบที่สารเจ้าก็ได้

เอาล่ะเรื่องของเคล็ดลับกันหน่อย
ในวันตรุษจีนที่ทำแล้ว

รวยรวย มีเคล็ดลับอะไรคะ?

คนจีนเขาจะเรียกว่าวันชิวอีก

อย่าทำงานไม่งั้นเราจะต้องเหนื่อยกับการทำงานไปตลอดทั้งปี

เรื่องของการทำความสะอาดบ้านอันนี้

ห้ามทำความสะอาดบ้านห้ามถูบ้านห้ามกวาดบ้าน

สระผมก็ไม่ได้เหรอฮะ ควรจะสระก่อนหน้านั้นแล้วก็วันนั้น เว้นไว้วันหนึ่ง เว้นไว้วันหนึ่ง
นะเพราะไม่งั้นเขาบอกว่าโชคลาภที่เข้ามาในวันตรุษจีน

และที่สำคัญบอกว่าห้ามพูดคำหยาบห้ามด่ากันห้ามร้องไห้อันนี้เป็นยังไงฮะ
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นการเริ่มต้นปี
เราไม่ควรจะทำอะไรที่แบบมันไม่ดีไม่สบายใจ และที่สำคัญ
ค่ะแต่สงสัยนี่ห้ามกินข้าวต้มหรือโจ๊กมันทำไมอะคะ
เพราะเขาบอกว่าเป็นอาหารขัดลาบ

กินแล้วแบบว่าเหมือนกับแบบว่าโชคลาภที่จะเข้ามาในวันนั้นมันจะเข้ามาไม่ได้
แต่ปกติผมทานประจำเลยนะข้าวต้มกับโจ๊ก
เอางดงดวันนั้นสักวันหนึ่งแล้วกันนะ

ควรจะกินของหวานเช่นพวกอะไรบัวลอยจีนก็คือขนมอี

พวกขนมเปี๊ยะอะไรก็ได้ที่เป็นของหวาน

ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนี่ก็ทานกันได้

ต้องขอขอบคุณหมอไก่
เป็นอย่างมากเลยนะครับ
อาจารย์พอพาทินีจะมาพูดคุยเรื่องของ

ทุกข้อความไลน์วันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมาก

เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ
ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวน้องใบตองก็กลับมาแล้ว
ใจเย็นแล้วก็เจอกันได้นะครับในเวลาดีแบบนี้เก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้า

สวัสดีค่ะ